ผู้ชายวัยสี่สิบเก้าปีพยายามตามง้อขอคืนดีกับอดีตแฟน
เขาไม่เล่นด้วยไม่ยอมคืนดีด้วย
ครูจะเอาชีวิตยังไม่พอนะคะ

แล้วก็ห้องที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะไหม้ไปหมดเลยเนี่ยนะคะตำรวจ
สภ.บ้านฉางก็ประสานรถดับเพลิงเทศบาลบ้านฉางเลยค่ะมาระงับเหตุไฟไหม้ภายในห้องแถวแบ่งเช่าอยู่ในซอยรวมมีรวมมิตรหมู่สามที่บ้านฉางระยองก็ไปเจอรถจักรยาน
ยนต์ทะเบียนนะคันแรกสองกไก่คควายแปดสี่หกหกระยอง
ไฟไหม้ไปหมดเหลือแต่ซากอีกคันก็คือทะเบียนขอไข่สรศรีต่อเต่าสองศูนย์สองระยอง
คันนี้ก็ไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งคันในห้องพักถูกไฟไหม้เสียหายด้วย
นางรุ่งเพชรวิเศษชาติอายุห้าสิบสามปีเขาเป็นผู้เสียหายนี่เขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสุพศเทพวงศาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นพ่อค้ารถพ่วงขายนมเปรี้ยวแล้วก็เป็นคนรักเก่า
มานั่งดื่มเหล้าง้อขอคืนดีที่หน้าห้องพัก ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ
ก็ไปดูหลานที่อยู่ในห้องเช่าลูกสาวที่อยู่ติดกันไม่นานเนี่ย
ได้ยินเสียงนายสุพศตะโกนว่าจะฆ่าให้ตายทั้งหมด
แล้วเสียงก็เงียบไป ไม่นานได้กลิ่นเหม็นไหม้
วิ่งออกมาดูโอ้โหเห็นไฟกำลังลุกอยู่ในห้องพักนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่สองคันในบ้านเนี่ยก็เสียหายไหม้ไปหมดเลย
หลังสอบปากคำผู้เสียหายนะคะตำรวจจะรวบรวมหลักฐาน
จะดูกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุด้วยเพื่อดูว่าคนร้ายเนี่ย
ใช่นายสุพจน์ตามที่ผู้เสียหายกล่าวหาหรือเปล่าและจะติดตามตัวมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ